แก้วตา ขวัญใจ
เธออยู่แห่งใด
ขวัญเอ่ย

คู่ชาย
รักเอ่ยเดียวดาย
เฝ้าคอยรักเศร้า
เหงาใจ แสนนาย
เปลี่ยวปานชีวาวางไว้
คลายสุขตรม
โอ เว ไหน มา
พาโชคชะตาแสนชั่ว
โลกนี้มืดมัว
หวาดกลัวระทม
ได้แต่หวัง
ดังแต่ฝัน
คอยคู่ขวัญ
ตนกตรม
ร้อนอารมณ์

อยู่เดียว
เปล่าเปลี่ยวปานใด
อกใจระทม
ขาดคนนิยม
ขาดผู้ชิดชม
ระบมสวงใน

ไม่ช่วยนำพา
แก้วตาขวัญใจ
ได้แต่ฝันไป
ไม่สุขสมใจ
รักเอ่ย
แก้วตาขวัญใจ
เธออยู่แห่งใด

เฝ้าพา

ไฟเธอมาใช้
สุดจะเหงา
เฝ้าแต่ฝัน
สวงกระสัน
พลันจิตลอย
ฝันถึงวัน
ขวัญเอ่ยชิดเชยชื่นชม
เล่นจึงก่อนกว่า

แก้วตาขวัญใจ เธออยู่แห่งใด หนอเธอ
เฝ้าพอ เฝ้าละมา ไฟเธอมาใช้
สุดจะเหงา เฝ้าแต่ฝัน สวงกระสันพลันจิตลอย
ฝันถึงวัน ขวัญเอ่ยชิดใจชื่นชม